สงสาร เอาคุณผู้ชมคะไหนๆก็ไหนๆแล้วจะพาไปรู้จักอาชีพหนึ่งที่มันก็ผุดขึ้นมาในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าเป็นอาชีพเสี่ยงตายด้วย เป็นอาชีพนักล่าผึ้ง อืมเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพะเยานะคะ อืม
บอกว่าก็ใช้เวลาว่างหลังราชการนี่แหละไปเหมือนกับว่าตีรังพึ่งต่อแตนอะไรแบบนี้
ตอนแรกก็คือเอาน้ำผึ้งมาขายเพื่อหารายได้แต่หลังเนี่ยพอชาวบ้านเขารู้เขาบอกว่า
มานี่เลยมาช่วยทีเถอะนู้นมันขึ้นไปทำรังอยู่แถวบ้าน
ไปย้ายให้ทีได้ไหมมันเสี่ยงตายขนาดไหนคุณผู้ชมลองไปดูก่อนค่ะ
วันนี้มาเอาพึ่งหลวงนะครับที่โรงหนังเก่านะครับ
พะเยาลามานะครับผึ้งหลวงรังใหญ่นะครับ
เออเอาควันมาของพี่ ควันมานะควันลง
หลวงรังใหญ่นะครับ ดูครับดูครับ ดูครับผม
ผึ้งหลวงจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับ รังใหญ่ครับ
ของแท้ไม่มีของเทียมนะครับผม ของแท้ครับผมอันนี้โรยตัวจากดาดฟ้าลงมานะครับ
บางตัวยังไม่สนใจเลยนะครับ ดูดกินน้ำหวานอย่างเดียวนะครับผม
โอ้โหสุดยอดครับผม ขออนุญาตตัดก่อนนะครับร้อนครับผม
นี่ค่ะแล้วคือที่บอกว่าเสี่ยงตายคือหนึ่งเสี่ยงโดนพึ่งต่อยตายค่ะ
คือไม่มีอะไรคุมเลยเหรอคะศีรษะค่ะ ก็นั่นน่ะสิดิฉันก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่าคือพึ่งหลวงตัวใหญ่มากคุณพึ่งหลวงเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่าพึ่งธรรมดาทั่วไปนะ
จริง แล้วพิษมันร้ายแรงกว่าด้วย คือต่อยประมาณสิบตัวก็คือปวดไปเป็นเดือนนะคะ
ใช่แล้วถ้าคุณแพ้เนี่ยโอกาสที่ เสียชีวิตก็มีและที่ อันตราย เสี่ยงที่สองก็คือเออถ้าผม ผมจริงๆ นะครับ
มันทำรังอยู่สูงอะค่ะนี่ที่เขาปีนขึ้นไปเนี่ยนะคะคือโรงภาพยนตร์ร้างพยาวรามา
เป็นอาคารสูงกว่าสามสิบเมตรค่ะคุณ เนี่ยต้องปีนขึ้นไปโรยตัวจากหลังคาดาดฟ้าเนี่ย
ตีรังแต่ว่าอ่าเนี่ยจังหวะตอนที่เขาจะรมควันเพื่อตีรังพึ่งเนี่ย
เขาก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันอยู่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าก็จะต้องมีบันไดอลูมิเนียมในการใช้โรยตัว
มีเชือกมีกาบมะพร้าวแห้งแล้วก็ชุดกันพึ่งต่อยค่ะ นายทองอยู่หมันคิดกลุ่มคนล่าพึ่งเขาบอกว่า
เริ่มแรกเนี่ยก็มีเขากับเพื่อนสองคนซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพยาวนี่แหละ
ออกไปหาพึ่งอาศัยวันหยุดราชการหรือเสาร์อาทิตย์ไปหารายได้เสริม
พอชาวบ้านเขาเริ่มทราบเรื่องเนี่ยก็เลยบอกว่าอุ๊ยพอดีเลยขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
พอดีเนี่ยมันมีพึ่งมาทำรังอยู่ตามบ้านบ้างสถานที่ราชการบ้างอาคารเอกชนบ้าง
เขาเลยบอกว่าเออเอางี้ละกันเดี๋ยวตั้งทีมเลย
เป็นทีมอาสาล่าพึ่งล่าต่อล่าแตนช่วยกันทำงาน
เคลื่อนย้ายรังพึ่งรังต่อรังแตนให้กับชาวบ้านเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็มองว่ามันก็ได้ช่วยชาวบ้านช่วยสังคมด้วย ก่อนทำงานเขามีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนนะคุณ
เขาต้องไปดูหน้างานก่อนดูหน้างานให้เห็นว่าอาคารสูงเท่าไหร่
รังอยู่ประมาณตรงไหนรังใหญ่มากน้อยอย่างไรแล้วกลับมาประชุมวางแผนกันว่า
จะเข้าถึงรังทางไหนวิธีใดให้ปลอดภัยตรวจเช็คอุปกรณ์อะไรจำเป็น
อะไรต้องใช้ทุกคนต้องไม่ประมาทและต้องเชื่อใจกันและกัน
การเข้าไปเคลื่อนย้ายรังต้องไม่ทำร้ายพึ่งหรือไม่ทำร้ายต่อแตนให้บาดเจ็บหรือตายด้วย
และที่สำคัญคือต้องใส่ชุดป้องกันที่หนาแน่นรัดกุม รังผึ้งและน้ำผึ้งที่ได้หลังจากการย้ายหรือการตีเนี่ย
จะเอาไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกันเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวนะคะ
อะประกาศไว้ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมใครสนใจน้ำผึ้งแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หรืออยากจะให้เขาไปเคลื่อนย้ายรังพึ่งรังต่อรังแตนติดต่อไปเลยนะคะ
ขึ้นเฟซบุ๊กมีไหม เฟซบุ๊คของคุณทองอยู่หมั่นคิดมีหน้าเฟซบุ๊คให้ดูไหมจ๊ะ
ชื่อทองอยู่หมันคิดนั่นแหละ เออนะคุณผู้ชมอะอยากได้น้ำผึ้งก็ติดต่อไป ดูหาทองอยู่ก่อนละกัน
อยากให้ย้ายรังพึ่งก็ติดต่อไปจ้ะ ต้องแท้แหละ
ต้องตีขนาดนั้นแล้ว ไม่รู้จะไม่แท้ยังไงดี